สวัสดีค่ะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
แต่เดี๋ยวนะมากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัดข่าว
สองคนไหนอะทำไมมีพิธีกรคนเดียวถ้าจะกินแรงคนอื่นขนาดนี้นะคะ
ฟ้องนายเลยค่ะนายค่ะรายการนี้ควรเหลือพิธีกรคนเดียวค่ะ

โอ้ยใจเย็นใจเย็นรสลินใจเย็นโอ้โห

สวัสดีครับคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดีโลสาลินเนี่ยนะค่ะสวัสดีครับกูขะ
นึกว่าสู่ขิตไปแล้ว โอ้ยังไม่สู่ขิตครับ
ปฏิบัติงานจากทางบ้านแบบนี้แหละครับคุณโรสลินครับ

อุ๊ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้นะ
ผมจะบอกให้ว่าผมทำงานด้วยใจ
ทำงานที่นี่ไม่เคยหวังเรื่องเงินทำได้หมดอยู่แล้ว
เหรอคะเลือดคุณเป็นสีอะไรคะเลือดของคุณเป็นสีอะไร

เอา งี้เอางี้ เรื่อง ราวของ เรานี่มันมีเยอะแยะนะ คงไม่ต้องพูด ต่อแล้ว ใช่ไหม
แล้วที่สำคัญวันนี้อยากจะให้คุณผู้ชมส่งประเด็นไลน
มาพูดคุยกับเราทักทายกันด้วยให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
เรื่องราวของเราวันนี้มีเยอะอย่างที่บอก
ซึ่งมีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นติดตามในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
เกิดเหตุไม่คาดฝันกับสาวคนนี้มาซื้อของร้านชำโดนรุมยำสามต่อหนึ่ง
ลีน่าจังจวกยับเหตุร้านอาหารจัดโปรแปลกแปลกแค่ไหนต้องติดตาม
เกิดอุบัติเหตุขึ้นทุกเวลารถยนต์เบี่ยงเลนทำคันอื่นพลิกคว่ำ
ตามต่อทุกเรื่องราวแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ช่วงนี้กลับมาสะบัดกันต่อนะคะในคู่กัดสะบัดข่าว
ไหนล่ะชนะ นี่เป็นคนเหนือแล้วค่ะ

โอ้ยปีปีบ่ออู้ปีบ่ออู้ปีเต็มที่
พอถึงเวลาปี้กะปี้กะปี้
ปี้ก็ปี้เต็มที่ตลอด

โรสลิน มาเล่าเรื่องราวนี้กันก่อนดีกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งครับโรสลินครับ
เขาจะ เอารถ เนี่ยไปล้าง แต่พอไปเห็นแล้วว่ารถเนี่ยเกิดร่องรอยบางอย่างขึ้น ยังไง คะ
เปลี่ยนใจไม่ล้างรถแล้วเพราะอะไรไปดูครับ
รอยเลื้อยเป็นทางคดเคี้ยวคล้ายสัตว์เลื้อยคาน
นี่ครับคุณผู้ชมครับอยู่บนฝากระโปรงรถ
ทำให้ผู้หญิงเจ้าของรถก็เชื่อว่านี่เป็นรอยพญานาคที่ออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ได้เห็น
ถามว่าใครเป็นเจ้าของรถคุณแน็ต คุณแน็ตครับ
เขานำคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ในโลกโซเชียลพร้อมกับเล่าว่าช่วงเช้าของวันที่เก้ามกราคมที่ผ่านมา
ตอนแรกเธอตั้งใจจะนำรถเก่งคันนี้ไปล้างทำความสะอาด
แต่พอเดินมาถึงรถโอ้โย แบบนี้ไม่ล้างมันแล้ว
รอยเลื้อยคล้ายกับพญานาคบนฝากระโปรงรถ
นอกจากไม่ล้างแล้วยังยังเชื่อว่านี่แหละครับพญานาคจะมาให้โชค
เพราะเธอบอกว่าก่อนที่จะเห็นรอยเนี่ยเธอฝันเห็นพญานาคก็ทำให้ยิ่งเชื่อเลยว่ามาให้โชคให้ลาบอย่างแน่นอน
แบบนี้เธอบอกว่าเอาละเก็บเอาไว้ก่อนรอเอาไว้วันที่สิบเจ็ดมกราคม
งวดนี้โผล่พวดขึ้นมาเมื่อไหร่เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นไปตามที่คิดหรือไม่
บอกบ้านเลขที่เอาไว้นะรวมไปถึงทะเบียนรถของเธอ
ตามคอมเมนต์ที่ขึ้นนั่นแหละผมขออนุญาตไม่พูดเอาละกัน
อย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของความคิดส่วนบุคคลนะ
แล้วใครที่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่นะก็มีชาวเน็ตนั่นแหละ
ไปคอมมงคอมเมนต์เยอะแยะมากมายสาธุสาธุบ้างก็มีอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เอางี้ละกันดูแล้วเนี่ยต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย
โรสลิน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ผมเนี่ย นะก็เคยเจอกับร่องรอยแบบนี้เหมือนกันที่รถของผม ยังไงคะ มา ค่ะ
โอ้โห ผมเลยตกใจจะเอารถไปล้างแต่เจอร่องรอยเนี่ยเขียนเอาไว้เลยนะเป็นคำเลยนะ ว่า ว่า
ว่างเอารถไปล้างบ้างนะเอานิ้วเขียนไว้
นี่ไม่ต้องมีใครขายขายตัวเองเลยใช่ไหมไม่ต้องมีใครฆ่าฆ่าตัวตายเลยใช่ไหม
เอาแบบนี้แหละ โอ้โหจริงเลยคุณชนะทีนี้คุณผู้ชมต่อเลยนะคะ
คลิปอุบัติเหตุคลิปสั้นแต่ชัดเจนมากว่าความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้
อย่าแซงอย่าซ่าในที่คับขันค่ะ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะ เจ้าของคลิปกล้องหน้ารถเขาขับมาเลนขวาอยู่ดี
เปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วมาทันไหมล่ะนั้นสุดท้ายนั่นค่ะ
ลงไปเกาะกลางแบบนั้นเลยนะคะเนี่ยถึงบอกว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุก
เวลาความประมาทเป็นเหตุสังเกตได้จริงๆคืออุบัติเหตุนะปัจจัยหลักๆเนี่ยนะมาจากสองอย่างไม่ตัวเราก็ตัวเขาถ้าดูคลิปแบบนี้น่าจะมาจากตัวเราเพราะฉะนั้นนะคะตั้งสติก่อนสตาร์ทแล้วสตาร์ทแล้วก็ต้องกลับมามีสติอีกรอบหนึ่งมิฉะนั้นแล้วก็จะกลายเป็นแบบนี้ได้นะคะอะต้องขอบคุณเจ้าของคลิปนะคะจากผู้ใช้แอปพลิเคชัน

คุณชัชช่าหายไปไหนคะเนี่ย

ฝากเตือนในเรื่องการขับรถนะครับ
เรื่องของการเคารพกฎจราจรผม
สำคัญที่สุดนะครับมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับ
ขับรถไปแล้วเจอกับรถที่เขาย้อนสอนมาแบบผิดเลนครับ

คุณจะย้อนสอนไปไหนครับมันย้อนสอนเฮ้ยไปกลับรถดิ
อะไรของ อืมย้อนสอนกลับมาเต็มเต็มเลยนะครับ
มีรถใหญ่ก็คือรถเก๋งถูกไหมแต่พอขับไปเรื่อย
ไม่ได้มีแค่รถเก่งคันนี้คันเดียวครับคุณผู้ชมมีรถมอเตอร์ไซค์
ย้อนสอนกลับมาด้วยอีกหลายคันเลยครับ
เหตุการณ์นะฮะเกิดขึ้นบนถนนหน้าปากซอย
นี่เองแล้วถนนเส้นนี้บอกเลยนะว่ารถเยอะมากนะครับ
ถ้าขับย้อนสอนมาแบบนี้ผมว่าอันตรายนะ
เราเลยนำคลิปนี้มาเตือนภัยและที่สำคัญเตือนสติ
ในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนว่า ขับขี่อย่างปลอดภัย
มันต้องเคารพกฎจราจรครับ
ย้อนสอนมาแบบนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่าผิดแบบเต็มๆเลยนะครับ

มาดูเรื่องนี้ดีกว่า
ปัญหาโลกแตกแต่ถึงแม้โลกไม่แตกก็ยังมีปัญหานี้อยู่ดี
พาไปดูค่ะคุณผู้ชมปัญหานี้สุดคลาสสิกมากเลยนะคะ
อาม่ามีบ้านอยู่ริมถนนส่วนคนขับรถก็อยากจะมาจอด
จอดรถหน้าบ้านอาม่าแต่อาม่าบอกว่า
ลือจอดไม่ได้เพราะตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนมาส่งของ
แล้วคนที่เป็นเจ้าของรถบอกว่าทำไมจะจอดไม่ได้
ก็ในเมื่อเป็นถนนสาธารณะอย่างนี้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันดูคลิปต้นเรื่องค่ะ
คุณทำงานที่นู่นคุณก็ไปจอดที่ภูหลวงสิ
ขอโทษนะคะ ตรงนี้มันเป็นพื้นที่สาธารณะถูกไหม
นะแต่เขาให้จอดชั่วคราวเขาไม่จอดทั้งวัน แล้วหนู
แล้วหนูบอกว่าจดทั้งวันไหมคะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยหนู
ไม่จริงแม่สี่ชั่วโมงเขาค้าขายกี่ชั่วโมงคุณรู้ไหม

เขามาส่งของเขาส่งไม่ได้ฉันฉันค้าขายคุณต้องรู้

รถคุณเสียหายฉันไม่รับผิดชอบนะ

แล้วถ้าคุณจอดอย่างนี้ไม่ได้

คุณผู้ชมดูคลิปแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ?
เหตุการณ์นี้คุ้นไหมคะว่าเกิดขึ้นบ่อย
แล้วถามตัวเองว่าเคยเกิดขึ้นกับตัวเองบ้างไหม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายแก๊สสุธิชัย

เป็นการโต้เถียงกันระหว่างอาม่าในคลิปกับผู้หญิง
เป็นสาวประเภทสองที่ขับรถเก่งนะคะ
เจ้าของรถเก่งเป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
ชื่อว่าคุณนัทธนันสุตานนท์อายุยี่สิบเก้าปี
เธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น
สักประมาณสิบเอ็ดโมงของวันที่สิบเอ็ดเดือนมกราคม
คือเธอทำงานที่ภูหลวงทำงานอยู่บริเวณนั้นแหละค่ะ
แต่ปรากฏว่าคือไม่ได้เอารถไปจอดที่ทำงาน

แต่วันนั้นเนี่ยคือเห็นไหมคะมีขาวแดงไหมหน้าร้านขายแก๊สอะ
เธอบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้มีขาวแดง

แต่เจ้าของแก๊สเจ้าของร้านแก๊สก็คืออาม่า
อาม่าวันเพ็ญเนี่ยท่านบอกว่าลื้อจอดไม่ได้
เพราะตรงนี้เดี๋ยวจะมีคนขับรถมาส่งของ
เดี๋ยวจะมีลูกค้ามาซื้อแก๊ส
คุณผู้ชมถามว่าใครผิดใครถูกล่ะ

แต่นี่ค่ะเป็นคำถามที่เราเถียงกันมาตลอด
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันนะคะ
ทีนี้เจ้าของคลิปคุณนัทธนันก็ยังสงสัยต่อ
อืมทำไมล่ะคะตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ
แล้วทำไมดิฉันจะจอดไม่ได้
เราไม่ได้มีเจตนาหรือว่ามีเหตุการณ์อะไร
หรือว่าอยากจะไปพาดพิงถึงใครให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
แต่แค่อยากถามเฉยว่าในมุมของตัวเอง
ในมุมของที่เราเป็นพนักเป็นคนเหมือนกัน
ส่วนไหนที่เราอยู่ได้ส่วนไหนที่สามารถจอดได้
ส่วนไหนที่สามารถจอดไม่ได้หรือว่ายังไง
แต่ในกรณีที่เกิดดังคลิปเราก็เลยสงสัยว่ามันทำไมถึงจอดไม่ได้
เพราะเราก็มีอยากเห็นกรณีศึกษา
เราทุกคนอาจจะเจอหลาย ๆ คลิปแล้วว่า มันเป็นแบบนี้
แต่ในบางคนอาจจะเจอแต่เผื่อที่อื่นหรือว่ายังไง
จะได้เอาเหตุการณ์นี้เป็นบรรทัศน์
ในการใช้ชีวิตหรือการจอดรถนะคะ
เพราะมันมีหลายที่มากไม่ใช่แต่ที่นี้ตรงนี้ตรงเดียว
ที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
จะบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นสองมุมนะคะ
อันนี้ในมุมของเจ้าของรถเก๋งแล้วก็เจ้าของคลิป
ที่เธอบอกว่าก็นี่มันคือถนนสาธารณะ

มาดูในมุมอาม่าหน่อยอาม่าวันเพ็ญเจ้าของร้านแก๊ส
อาม่าบอกว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ให้จอด
ไม่ใช่ว่าจะไม่ให้จอดแต่ถ้าเกิดว่าจะมาจอดทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
ฉันก็ต้องขายของฉันก็เดือดร้อน
มาจอดชั่วครั้งชั่วคราวเข้าใจได้
เข้าใจว่าถนนสาธารณะแต่นี่คือหน้าบ้านฉัน

ถ้าเกิดว่าเราถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ
ลองคุยปรับความเข้าใจดูก่อนไหม

คุณชนะคุณชนะดูคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ

ผมว่านะไอ้เรื่องปัญหาแบบนี้บางทีแค่กฎหมายอย่างเดียวไม่พอ
อย่างหนึ่งนะฮะที่สามารถช่วยได้ก็คือเรื่องของน้ำใจ
คือถ้าต่างคนต่างมีน้ำใจให้กันอย่างที่คุณโรสลินบอก
ปัญหา แบบนี้มันจะน้อยลงครับ ค่ะ

เนาะครับอะมาเรื่องกันที่ความเชื่อบ้างดีกว่าถ้าพูดถึงสารพระภูมิ

หมอปลา อุ้ยอย่านิ่งสิ

หมอปลาครับต้องมาช่วยแล้วเพราะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ
เขาหวั่นอาถรรพ์บอกว่าสารพระภูมิล้มทับใส่เด็กอะครับ
เหตุเกิดที่ย่านน้องแข็มกรุงเทพนี่เองครับคุณโรสลิน

ในกุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่ปีเจ้าของบ้าน
และผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือ

นักข่าวสัมภเวษีเดินดูรอบบ้านเลยครับ
เจออะไรบ้างล่ะอุปกรณ์รับเหมาก่อสร้างวางกระจัดกระจายเลย
บ้านทางทิศเหนือติดกับรั้วบ้านเนี่ย
ก็มีสารพระภูมิสูงประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรโอ้สูงอยู่นะ
ล้มครับมันล้มเสียหายอยู่ในสภาพที่แบบว่าปูนแตกหัก
รูปปั้นที่เคยอยู่บนสารกระจัดกระจาย

แล้วไปสังเกตที่ตัวฐานตัวฐานของปูนตรงนั้น
ที่เป็นที่ตั้งของศาลนะครับ
ตรงกลางมีรอยแตกร้าวไปทางยาว
แล้วก็มีจุดที่มันยุบลงมาด้วยยุบแบบลาดเอียงไม่เท่ากันครับ
มีลักษณะแบบเหมือนเป็นแอ่งกระทะ
และบริเวณฐานเสาของสารพระภูมิไม่มีโครงเหล็ก
อันนี้สำคัญไม่มีโครงเหล็กในตัวที่จะยึดเสา ของสารพระภูมิเอาไว้
นายกุ้งนะครับบอกว่าสารพระภูมินี้ตั้งมานานกว่าสามสิบปีแล้ว
ผ่านร้อนผ่านฝนมาเยอะ
บ่อยครั้งนะฮะก็ถูกลูกมะพร้าวที่อยู่ต้นข้างเนี่ยหล่นใส่ด้วยก็มี
อย่างนี้ครับกระทั่งวันศุกร์ที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณสักสิบเก้านาฬิกาก็คือทุ่มหนึ่ง
หลานสาวของเขาอายุห้าขวบเอง
วิ่งเล่นจะไปเก็บกรวยที่อยู่ใกล้กับศาล
จู่สารล้มลงมาทับตัวหลานครับน่าสงสารมาก
หลานได้รับบาดเจ็บที่หน้าอกเป็นทางยาว
ทั้งที่ตอนนั้นบอกเลยนะว่าไม่ได้มีลมพงลมพัดอะไร
ตัวเขาเชื่อเลยแบบนี้เป็นการกระทำของวิญญาณ
สัมภเวษีหรือเปล่า ก็เลยอยากจะให้หมอ หมอปลาครับ
หมอปลามาช่วยดูทีแต่อย่างนี้
ตอนแรกเขาไปหาหมอแบบเป็นหมอดงหมอดูหมอผีก่อนนะ
แล้วเขาก็ทักมานะว่าหมอผีทักว่า
สิ่งที่อยู่ในศาลนั้นไม่ใช่พระภูมิเจ้าที่
แต่ว่าเป็นสัมภเวษี ซึ่งตัวเขาก็คิดนะว่า
แบบนี้อยู่ไม่ได้แล้วทุบทำลายทิ้งเลยไหม
แต่ว่าไม่กล้า ไม่กล้าครับ
แล้วเขาบอกว่าเมื่อก่อนนี่ตามกราฟิกที่ขึ้นให้
บอกว่าพ่อเขาเคยเอากระดูกผีตายโหงมาฝังที่บ้านด้วยนะ
แต่ทีนี้พออายุเยอะคุณพ่อคุณพ่อลืมไปแล้ว
ว่าไปฝังไว้ตรงไหนโอ้โห
ก็ไม่ได้เอาออกสักทีอะเนาะคนในบ้านครับ
แล้วก็เจอแต่เรื่องราวแปลกทั้งถูกผีเข้าบ้างถูกผีอำบ้าง
แล้วล่าสุดเนี่ยหลานสาวถูกสารล้มทับใส่อะครับ
อายุยี่สิบห้าปีเป็นแม่ของเด็กหญิงที่ถูกสารล้มทับนะครับ
เธอบอกว่าเธอเชื่อว่าเหตุการณ์สารล้มทับลูกสาวน่ะเป็นฝีมือของบรรดาสัมภเวสีอย่างแน่นอน
เพราะว่า สองถึงสาม เดือนก่อนนะครับตัวเธอเองฝันว่ามีสัมภเวสีมาคูว่าจะเอาชีวิตลูกสาวไปครับ
เอางี้เรื่องราวเนี่ยไปถึงหมอปลาแล้วนะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีกล่าวว่าที่ดังกล่าวเนี่ยมีสัมภเวสีอาศัยอยู่หรือไม่เนี่ย
ต้องรอให้หมอปลาลงพื้นที่ก่อนถ้าหมอปลาลงพื้นที่ไปแล้วเจอสัมภเวสัมภเวสีจะเป็นยังไง
ผมแย่ผมแย่อาการจะเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมครับถ้าจะเจอแล้วก็หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะทุบให้ฟรีเลย
ไปฟังหมอปลาบอกหน่อยครับ ส่วนไอ้เรื่องสารพระภูมิเนี่ย
ที่ไม่มีใครกล้าเอาออกไปเนี่ย ผมก็มองว่า ขอให้เรื่องนี้มันเฮี้ยนเถอะ เดี๋ยวจะทุบให้ดูฮะ
จะทุบให้เป็นเสียงๆดูฮะ แต่ศาลเนี่ยผมได้ติดต่อกูรูคนทุบ
เดี๋ยวเราคอยลุ้นกันว่าเขาคนนั้นคือใคร
ที่เขาอาสาหมอปลาจะไปทุบให้ แต่บอกก่อน เขาคนนี้คือ ดาราครับ

ถ้าจะให้เดานะเอาเร็วเลยนะ

ไม่ทิศไพรวันก็พระอดีตพระมหาสมปอง
เฮ้ยแต่เขาดังมากเลยนะเขาจะมีเวลามาทุบเหรอ
ก็มาหาเวลามาได้ต้องหาเวลามาได้

เคคุณเชิญมาให้ด้วยนะวันหลังอะ

ก็ไม่แปลกก็ไม่แปลก

คุณผู้ชมจากเรื่องหมอปลามาดูแม่คนนี้หน่อยค่ะมา
แม่ก็คือแม่นะคะแม่ลีน่าแม่ลีน่าค่ะ
ฟาดแรงมากนะคะคือแกเห็นคลิปคลิปหนึ่ง
ร้านอาหารที่โคราชแกตั้งคำถามเสียงดัง
ท่านโทษนะนี่ร้านอาหารหรือซ่อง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
อีหน้าด้าน ไร้ยางอาย
เปิดร้านอาหาร หรือว่าจะมาโชว์ทุเรศ
อาหารไม่อร่อยเหรอ ไม่มีมุกจะขายแล้วเหรอ
หน้าด้านจะต้องมาโชว์นมอุ้ยทุเรศ
โชว์นมอย่างเดียวไม่พอนางเอาผู้ชายมาขายตัวในร้านนางด้วย
โอ้โห สมัยนี้นะคะคุณผู้ชม
คนค้าขายเนี่ย มันหน้าด้าน

ในโลกแห่งความเป็นจริง มันก็ยังหน้าด้านอย่างทุเรศ
สรุปแล้วจะมาเปิดร้านขายอาหารหรือว่าจะมาขายจีโมะ

ตกลงร้านหล่อนเป็นร้านอะไรกันแน่จ๊ะ
สละโสดเพื่อให้คนไปหาผัวหาเมียกันเหรอ
ทุเรศทุเรศทุเรศ
นมก็ไม่มีด้วยนะไม่ใช่ว่านมมีนะ
เออ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องถึงขนาดนี้เลยเหรอคุณผู้ชม
คือแบบว่าตกลงจะมาขายอาหารหรือจะมาขายจีโมะ
แต่จะร้านมึงอะหนักกว่าเลยทั้งเต้นยั่วโอ้โหขนาดนั้น
ครอบครัวเขาไม่แตกแยกกันหมดเลยค่ะไปร้านมึงอะ
คือหมายความว่าใครมีผัวมีเมียก็สละโสดแล้วไปร้านมึงไปแดกแล้วก็ไปมีเซ็กกัน
ตกลงไปซ่องเหรอร้านอาหารตอบกูมาสิ
คุณแม่ คุณแม่ถามว่าตกลงเป็นร้านอาหารหรือเป็นซ่อง
คำถามนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวถามชนะให้ชนะเขารู้ดีนะคะ
เขาเปรียบเทียบได้นะทีนี้มาดูค่ะคุณผู้ชม
นี่นี่ค่ะร้านอาหารที่แม่ลีน่าแกฟาดยังไงล่ะ
มีทั้งผู้หญิงมาเต้นแบบนี้มีทั้งผู้ชายมาถอดเสื้อเหลือกางเกงตัวเดียว
นี่แหละค่ะคลิปนี้แหละค่ะที่ทำให้แม่ฟาดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วจะบอกว่าร้านนี้นะโอ้โหเปิดร้านมาชื่อว่าร้านสละโสด
เปิดมาไม่นานปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยอุดหนุนเต็มร้านนะจ๊ะ
คุณต้องโทรจองไปล็อกโต๊ะก่อนล็อกโต๊ะล่วงหน้าหลายชั่วโมงเลยนะจ๊ะ
ไม่งั้นแล้วโต๊ะเต็มนี่นี่แบบนี้แหละค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าสาวเข้าไปก็จะมีหนุ่มหนุ่มมารายล้อมรอบโต๊ะนะจ๊ะ
แม่ลีน่าแกก็เลยตั้งคำถามคุณผู้ชมดูเองเถอะค่ะ
ทีนี้พอเรื่องราวมันเกิดขึ้นแบบนี้ไงนี่ไงนี่ไงไม่ให้แม่ควันออกหูได้ไง
เนี่ย ทีนี้ต้องถามใครอะต้องถามใครอะ
ทำไมคุณคิดโปรโมชั่นแปลกอะไรแบบนี้ก็ต้องถามเจ้าของร้านถูกไหมคะ
นักข่าวของเราไปถามเจ้าของร้านดรบุญมาอิ่มวิเศษเจ้าของร้านสละโสด
แต่ดิฉันว่าหลายคนน่าจะสละสิทธิ์แล้วนะที่จองไว้ล่วงหน้าแม่ลีน่าฟาดยับขนาดนี้นะคะ
ทีนี้ดรบุญมาแกว่าไงแกบอกว่าอ๋อผมชี้แจงแบบนี้นะครับแม่ลีน่าแม่ฟังนะครับ
ตอนนี้โควิดมันระบาดใช่ไหมประชาชนก็เกิดความเครียดที่ร้านก็เลยมีไอเดียจัดโปรโมชั่นหาคู่ให้ฟรี
หมายถึงว่าถ้าใครเป็นโสดมาเที่ยวที่ร้านก็จะมีเครื่องดื่มให้หนึ่งขวดต่อหนึ่งคนแต่ถ้ามาเป็นคู่ก็จะได้สองขวด
ที่บอกว่าสละโสดเนี่ยก็คือถ้าคุณไปเดี่ยวคุณก็จะได้เครื่องดื่มหนึ่งขวดเนี่ยก็เป็นคู่แล้ว
ใครที่มาคนเดียวก็ก็อยากให้เขาสนุกลืมความเครียดไปนะคะส่วนการหาคู่ในที่นี้ไม่ใช่หาคู่รักอย่างเดียว
แต่หมายถึงหาคู่นั่งดื่มนั่งรับประทานอาหารนั่งพูดคุยหรือร้องเพลงกันอย่างสนุกสนาน
อดคล้องกับสโลแกนของร้านคือสถานีขายความสุขที่ร้านสละโสดนั่นเองนะจ๊ะ
จะบอกว่าแม้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็มาทานที่ร้านได้เหมือนกันไม่จำกัดเฉพาะคนโสดเพียงอย่างเดียว
คุณชนะเห็นแบบนี้แล้วอยากไปบ้างไหมคะ อยากไปไหม
โหถ้าไปมีความสุขแต่ตอนกลับความทุกข์มาเต็มเลยครับ
แต่ผมบอกนะผมไม่แน่นอนไม่แน่นอน

นี่ไม่เคยผิดเลย

แซวเล่นเออจะไปที่ไหนอะไรยังไงก็

ถนนนะครับไม่ใช่สนามแข่งรถ

อ้าวคุณผู้ชมผมขออ่านแบบรสลินเลยนะ
แบบนี้ต้องเรียกว่าซิ่งเป็นเหตุสังเกตได้
หากสังเกตในคลิปเราจะเห็นว่ารถเก๋งสองคันนี้พยายามจะซิ่งแข่งกันอยู่
เห็นไหมคะจากในคลิปรถคันดังกล่าวพยายามจะเปลี่ยนเลนแล้วแซงเก๋งคันหน้า
สุดท้ายเป็นยังไงสุดท้ายเกิดอุบัติเหตุค่ะ

เออถ้าจะเรียนแบบขนาดนี้มาสิ่งร่างกันเลยไหมคะ
เอางี้เอางี้
จากเหตุการณ์นี้นะครับรถเก๋งคันนี้ที่ชนกำแพงเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บพอสมควรนะ
เราเนี่ยอยากให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใจกับใครก็ตามนะครับ
ที่คึกขนองครับใช้ถนนเนี่ยเป็นสนามแข่งรถหรือบางครั้งบางคราว
ผมไม่แน่ใจนะว่ารถสองคันนี้เขามีเรื่องกระทบกระทั่งมาก่อนหรือเปล่า
คือคันหนึ่งพยายามปาดซ้ายปาดปาดขวาขณะที่อีกคันนึงก็พยายามบังเลนไม่ให้แซงแบบนี้
คือขับรถแบบนี้ขับโดยประมาทครับแล้วมันทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ไม่ใช่แค่คุณอย่างเดียวนะครับ
คนรอบข้างเกิดอุบัติเหตุไปด้วยเสียหายทั้งทรัพย์สินหรือร้ายแรงกว่านั้นเสียหายถึงชีวิตครับ
เห็นด้วยนะคะกับคุณชนะตั้งแต่จัดรายการมานี่ประโยคนี้เพิ่งเห็นด้วยเป็นประโยคแรก
ความดีผมก็มีแต่บางทีก็ไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้เห็นครับ
นานนานทีถึงจะดีคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับคลิปอุบัติเหตุบนท้องถนน
ประโยคเท่านั้นระทึกหวาดเสียวและพังยับค่ะ
หน้าคันที่ไปชนตูดรถเก่งอะ ข้างหน้าเขาเบรกแล้วตัวเองเนี่ยก็ขับมาแล้วทาง

ข้างหน้าเบรกแล้วตัวเองใช้ความเร็วคือรถใหญ่เนี่ยระยะเบรกเนี่ยจะมาก
กว่ารถเล็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณต้องขับห่างพอสมควรสุดท้ายคันหน้า
เบรกตัวเองเบรกเบรกไม่ทันยังไง จูบตูดรถเก๋งสิคะ แล้วยังไงมี
เอาจริงไม่ต้องแขวนหลวงพ่ออะไรนะคะคือโอเคหลวงพ่ออยู่ในใจได้
สติอย่างเดียวเลยสติก่อนสตาร์ทแล้วตอนที่สตาร์ทแล้วก็กลับมามีสติ
แล้วต้องไม่ประมาทด้วย หกล้อเบรกไม่ทันชนท้ายเก๋ง
นี่คุณผู้ชมเอาคลิปมาเตือนกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วขับรถขับราก็อย่าประมาทนะคะ อ่า นี่ครับ
ห้ามประมาทจริงเพราะทุกเสี้ยววินาทีเนี่ยมันมีชีวิตเป็นเดิมพันนะ
คุณผู้ชมครับว่ากันว่าเรื่องของมาเฟียรถแท็กซี่มันมีจริงหรือไม่มีจริง
อันนี้ต้องตรวจสอบครับแต่ว่ามีคลิปคลิปหนึ่งครับโชเฟอร์แท็กซี่เขาถ่ายเอาไว้ได้
แล้วเขามาร้องเรียนกับทางตำรวจว่าเขาเนี่ยถูกลักษณะของมาเฟีย
หรือว่าเป็นเจ้าถิ่นแท็กซี่ในย่านหมอชิดสองมาไล่ทำร้ายครับ
เนี่ยคลิปที่ผมพูดถึงนะครับซึ่งคนที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยเขาว่าเขามีเรื่องกับแท็กซี่มาเฟีย และตอนที่เขากำลังขับออกมาในนั้นน่ะมีผู้โดยสารอยู่ด้วยนะ เอางี้ละกันครับล่าสุดเนี่ยนะฮะคนขับแท็กซี่ที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วเขาบอกว่าเขาถูกทำร้ายด้วยเขาชื่อว่านายณรงค์ยงสูงเนินอายุหกสิบสี่ปีเขาเอาคลิปนี้ครับไปพร้อมกับนาย

ผู้โดยสารปกตินั่นแหละในสถานีขนส่งกรุงเทพหรือว่าหมอชิดสองเมื่อวันก่อน
แต่อย่างนี้อยู่มาเจอกับพวกนี้เข้าก็เลยถ่ายคลิปนี้ไว้
เป็นหลักฐานเอาไปลองฟังพี่เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นหน่อยครับ
แล้วก็เดินวิ่งออกไป เขาก็ไปยืนดักอยู่ข้างหน้าถนนข้างนอกหนึ่งคน แล้วก็ผมก็จะเปิดประตูจะถามว่ามายืนขวางทำอะไร เขาก็ต่อยผมมาพอดีผมหลบ
และอีกคนนึงขับแท็กซี่ตามมาบีบแตรลั่นแล้วก็มาจอดขวางหน้าผมจะไม่ให้ผมไป และไอ้คนนั้นก็ทำร้ายร่างทำร้ายรถผมด้วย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

เพื่อติดตามชายทั้งสองคนในคลิป
ที่เป็นผู้เสียหายที่เขาทำการถ่ายคลิปเอาไว้

แต่ทางตำรวจก็พอทราบแล้วว่าเป็นโชเฟอร์แท็กซี่เจ้าประจำ
ที่มารับผู้โดยสารในหมอชิดสองแถวนั้นแหละครับ
นอกจากนี้นะครับนายนรงแล้วก็ตัวแทนชมรมเนี่ย
ยังยื่นหนังสือถึงผู้จัดการบขสให้ยกเลิกการเรียกเก็บค่าจอดรถแท็กซี่
เพื่อไม่ให้เกิดแท็กซี่กลุ่มมาเฟียในหมอชิดสองอีกด้วยครับ
เอ้า เรื่องนี้มันจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็ขอวอนไปยังเจ้าหน้าที่แล้วกัน
ให้จัดการเรื่องนี้ให้กระจ่างชัดนะครับ
ค่ะถ้าเกิดมีจริงนี่แสดงว่ามาเฟียกลัวมาฟรีนะคะ
กลัวลุงมาจอดฟรีใช่ไหม
ลักษณะจะอย่างนั้นแหละ ค่ะ มาดูที่สมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นักเรียนนักเลงตีกันค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ตีกันยับเลยนะคะสุดท้ายตำรวจรวบตัวได้แล้วบางส่วนค่ะ
เฮ้ยพี่นกระวัง
ก้มไปดิ
โอ้โห ตีกันยับแบบนี้ถ้าซูมไปใกล้ๆนะคะ
อาวุธนี่แทบจะทุกชนิดเลยนะคะมีดมีไม้มาปืนมี
ระเบิดก็มาค่ะทุกอย่างเลยที่เป็นอาวุธนี่อีกคลิปหนึ่งค่ะ
แล้วจะเห็นนะคะในวงกลมสีแดงเห็นไหมถือปืน
แล้วปั้งยิงไปในกลุ่มคู่อริแต่เคราะห์ดีมากที่ไม่โดนใครนะคะ
ไม่งั้นแล้วอีกฝ่ายนี่ตายอย่างเขียดเลยนะคะเออแต่สุดท้ายแล้วมีคนเจ็บนะ
เพราะว่ามีอาวุธมีดใช่ไหมมีดบาดนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ชาวบ้านบอกว่าอุกอาจมากเลย
แล้วเห็นไหมคะฟ้ายังไม่ตก
วันยังไม่ตกดินเลยอะยังสว่างอยู่แบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้

เกิดขึ้นในท้องที่ปากซอยสุขสวัสดิ์
สิบสี่ ซอยวัดชมนิมิตรตำบลบางครุพระประแดงสมุทรปราการ
คุณผู้ชมพอเกิดคลิปแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะ
เราก็ต้องไปถามตำรวจใช่ไหมตำรวจจ๋า

เห็นแล้วลงพื้นที่แล้วด้วยเยี่ยมมากค่ะ
ตำรวจสพพระประแดงนะคะลงพื้นที่ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุ
แล้วไปจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดแปดคน

โอ้โห อายุอานามนะเจ้า
อายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเจ็ด ปีเนี่ยค่ะ
ยังเป็นเยาวชนอยู่เลยยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะ
แล้วเอาอนาคตมาทิ้งแบบนี้ทำไมล่ะหนูจ๋า
นี่จับกุมได้พร้อมกับมีดดาบยาวสามเล่ม
แล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุสี่คัน

คุณผู้ชมทีนี้ถามหน่อยซิว่าต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไร

กลุ่มผู้ก่อเหตุบอกว่ามันมีเรื่องขัดแย้งกันมา
เพราะท้าทายกันในโลกออนไลน์
ท้าทายกันในโลกออนไลน์เสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะ
ในชีวิตจริงก็ต้องเอากันหน่อยนะคะ

ชั่ววูบนะครับ ก็โดนท้าทายด้วยโดนเกทับอะไรด้วยใช่ไหม

พ่อแม่ไงไหม ขอโทษ เราจะเลิกไหมเนี่ย
ก็เกิดมาจากนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ท้าทายกันในโลกออนไลน์และสุดท้ายก็มาต่อสู้กันจริงแบบนี้นะคะ
ทีนี้อีกกลุ่มหนึ่งตอนนี้ตำรวจบอกว่าหลบหนีอยู่นะคะ
จะรวบรวมหลักฐานเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมด
ถ้าดูอายุแล้ว สิบห้าถึงสิบเจ็ด ยังเป็นเยาวชนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลย
วัยรุ่นเป็นวัยคึกขนองเพราะฉะนั้นอารมณ์คึกขนอง
อย่าเอามาใช้เยอะอย่ามาใช้ฟุ่มเฟือยนะคะ
มีสตินะมีสติก่อนที่จะทำอะไรลงไป
เพราะว่าคนที่เสียใจคือพ่อกับแม่ค่ะ
ต้องฝากผู้ปกครองด้วยนะครับช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันดูแลครับ
เรื่องนี้บ้างนะครับเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงครับ
สามสาวไปรุมแบบสามต่อหนึ่งเหตุไม่พอใจเพียงแค่ว่ามองหน้าครับ
เนี่ยฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับหน้าร้านน้องติงลี่
ที่บริเวณบ้านป่าก่อตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
น้องคนที่โดนทำร้ายนะครับชื่อน้องเนยครับนามสมมุติเดินออกมาจากร้านก็ถูก
กลุ่มผู้หญิงสามคนปรีเข้าทำร้ายใช้ขวดตีเข้าไปที่หัว
ฉุดกระชากลากถูตบไปตบมาก่อนที่จะมีผู้ใหญ่เท่านั้น
มาห้ามปรามแล้วก็แยกย้ายกันไป
น้องเนยคนที่ถูกทำร้ายบอกว่าวันเกิดเหตุก็ไปซื้อของตาม ปกติ ที่ร้าน นั่นแหละไม่รู้จักค่ะไม่เคยรู้จักกันเล
แล้วก็ เจอกับ กลุ่มผู้ ก่อเหตุที่ปรีเข้ามาถามว่าไม่ ไม่ใช่คนบ้านเดียวกันด้วย
มองหน้าทำไมก่อนที่จะรุมทำร้ายเธอครับ
ยืนยันนะครับว่าไม่เคยมีปัญหาทะเลาะกันมาก่อน
คู่กรณีสองคนคือเสื้อแดงกับเสื้อฟ้าก็ไม่รู้จักกัน
อีกคนเสื้อน้ำเงินเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันพอจะรู้จักกันอยู่
เธอเล่ามาเดี๋ยวลองไปฟังหน่อยฮะ

หนูซื้อของเสร็จเขาก็มารอสามคนเลยค่ะ
มารอด้านหน้าแล้วเขาก็ถามหนูว่ามองหน้าทำไม
หนูก็เลยบอกว่ามองเฉยเขาก็เลยเอาขวดทุบหัวหนูค่ะ
อืม คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับหนูนะคะ ครับ
แต่ว่าก็ไม่เคยมีอะไรปากเสียงอะไรกันเขาน่าจะเกลียดหนูจากคำพูด
น้องเนยบอกว่าเจ็บไปตามเนื้อตามตัวแล้วครับปวดหัวด้วย
แม้ว่าจะไม่มีบาดแผลแต่ก็รีบไปแจ้งความเอาไว้ที่สภเซกาแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าต้องรอผลตรวจจากโรงพยาบาลก่อน
ซึ่งก็จะได้เรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยกันอีกครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้คู่กรณียังไม่ได้มาขอโทษเลยสักคนและสักคำ
มีแต่แม่ของคู่กรณีมาบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้
เดี๋ยวยังไงซะเนี่ยเรื่องของน้องเนยจะจบลงแบบไหนก็ต้องฝากไปยัง
เจ้าหน้าที่ต้องดูแลเรื่องนี้ด้วยนะครับจะได้ไม่เกิดเหตุความความรุนแรงแบบนี้อีกครับ
ค่ะดีนะคะที่ดิฉันเกิดมาไม่สู้คนเวลาสบตาใครดิฉันได้แต่ทำแบบนี้
เออเนอะใช่คือก็เหมือนกันแหละคือถ้าสู้คนป่านนี้ตายแต่เด็กแล้วครับโรสลินครับ

วันนี้พอหอมปากหอมคอสนุกสนานเนาะลุสลินเนาะ
ค่ะ พรุ่งนี้เรากลับมาพบกันเวลาเดิมนะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหก นาฬิกา ค่ะนะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
คุณผู้ชมค่ะปิดท้ายกันด้วยความพริ้วของสายแดนซ์ตัวจิ๋วนะคะ
ส่วนพรุ่งนี้กลับมาพบกับเราสองคนพร้อมทีมงานในคู่กัดสะบัดข่าวค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป